ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ว้าว

ชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านของคุณสุธินทองแก้ว

สามตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูน
ซึ่งคุณพี่คนนี้เป็นเกษตรกรเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีขายสร้างรายได้

ตอนแรกๆสิบตัวแล้วเพิ่มมาเป็นสี่ห้าสิบ
ห้าสิบแล้วก็เพิ่มมาเป็นร้อยสองร้อย

คุณสุธินได้ใช้พื้นที่หลังบ้านสร้างโรงเรือนขนาดเล็ก

ซึ่งจะทำให้ไก่นั้นมีอารมณ์ที่ดียิ่งขึ้น
โดยมากของทุกวันคุณสุธินจะใช้เวลาว่าง
จากการทำไร่สวนในช่วงบ่ายมาอยู่กับไก่
โดยจะนำพืชผักเช่นผักตบชาวาต้นกล้วยใบมัน
มาให้ไก่กินเพื่อลดต้นทุนอาหาร
สามารถลดได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
เอ๊ะว่าแต่การเลี้ยงแบบปล่อยเนี่ย
นอกจากอารมณ์ไก่จะดีแล้ว
มันยังมีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมครับ

ถ้าตัวตูนแหละตายตายไล่อันนั้นพุ่นนอนใส่ตอนลงปล่อยไม่อยู่ใน

อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ไก่ไข่อารมณ์ดีที่คุณสุทินเลี้ยงไว้ออกไข่วันละ
เก็บขายได้วันละสามแผง
ส่วนที่เหลือก็เก็บเอาไว้กินในครัวเรือน
เพื่อเป็นการลดค่าอาหาร
เวลาขายจะขายแบบคละไซส์แผงละ๑๒๐บาท
บางครั้งก็แถมให้อีกเพราะถือว่าเป็นการแบ่งปันกันไป
ส่วนไก่ที่ปลดระวังขายได้ตัวละร้อยบาท
อีกทั้งเขายังนำมูลไก่มาทำเป็นปุ๋ยคอกขายกระสอบละสี่สิบบาทอีกด้วยแหมแหมเรียกได้ว่าสร้างรายได้และมีประโยชน์รอบด้านเลยทีเดียวนะครับซึ่งการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีขายก็สร้างรายได้ให้กับคุณสุทินได้เรื่อยๆอย่างไม่ขาดกระเป๋า ที่แห่งนี้จึงกลายเป็น